อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะทราบเหลือเกิน หลังจากผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา คุณผู้ชมไปร่วมวางดอกไม้จันทร์ที่ไหนกันมาบ้าง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ส่วนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศสดอีกหนึ่งจุดนะครับ
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยครับ
ที่นั่นนะครับประชาชนไปรอร่วมพระราชพิธีอันเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ซึ่งก็เป็นเส้นทางจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม ราชวรวิหาร ยาตรามายังวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร
ก็ทำให้บริเวณริมถนนราชดำเนินกลางนะครับมีประชาชนมาปักหลักรอกันเป็นจำนวนมาก
ติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณระพิพันธ์เรือนศรีครับ

เอาละครับ สัญญาณอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวคงได้ติดตามบรรยากาศกันนะครับ

ก็เป็นช่วงที่ประชาชนนั้นก็ต่างพร้อมใจกันทำความดี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งมีบริเวณจังหวัดใดบ้าง

เรารวบรวมเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันได้แล้วครับ
นายสารวุฒิบรรดาศุกร์ชาวจังหวัดนครราชศรีมา
นำเหรียญ๑บาทในหลวงราชการที่เก้า
สะสมไว้กว่า สี่พัน เหรียญ
อักษรคำว่าพอเพียงที่ด้านหลัง
ผู้เข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์
ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปักทงชัยไว้เป็นที่ระลึก
นายสารวุฒิบอกว่าตัวเองและครอบครัวได้น้อมนำ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่ เก้า มาปฏิบัติ
และอยากให้ผู้ที่ได้รับเหรียญนี้
้อมนำหลักปรัชญาของพระองค์ไปใช้ด้วยเช่นกัน
เช่นเดียวกับนายวรชิตด่านสิริชัยผู้บริหารเปี่ยมสุขพลาซ่ามอร์
อำเภอปักทงชัยร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านชัยโย
มะละกอกว่าหนึ่งตันไปทำส้มตำ
ผู้เข้าร่วมพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวผัดอีกสองร้อยกิโลกรัม
ขนมจีน สองร้อย กิโลกรัม น้ำหวาน หนึ่งหมื่น แก้ว
ขนมหวาน สองพัน ถ้วย และเม็ดข้าวโพดสำหรับทำป๊อปคอร์นอีก สาม กระสอบ
โดยเริ่มแจกตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สอง รอบ
คือรอบเช้าและรอบบ่ายเพื่อทำความดีถวายพระราชกุศล
จังหวัดปราจีนบุรี ทหาร ตำรวจ และจิตอาสาเฉพาะกิจด้านขนส่ง สองร้อยห้าสิบ คน
พร้อมให้บริการรถรับส่งประชาชนเข้าร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์
แสดงความอาลัยในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพทั้งหมดสามสาย
สายแรกเริ่มจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีถึงมณฑลพิธี
สายที่สองเริ่มจากสำนักงานขนส่งผ่านสถานีรถไฟถึงมณฑลพิธี
และสายที่สามเริ่มจากที่จอดรถโรงเรียนบ้านแหลมหินมุ่งหน้ามณฑลพิธี
มีรถร่วมบริการ สิบเจ็ด คัน
กลุ่มผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะรถสองแถวแดง
และกลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างจังหวัดกระบี
รวมกลุ่มการรับส่งประชาชนที่จะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์พระเมรุมาตรจำลองริมแม่น้ำกระบี่โดยไม่คิดค่าบริการ

เตรียมรถตู้รถสองแถวแดงและรถจักรยานยนต์กว่าเจ็ดสิบคัน
ให้บริการประชาชนตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
สับเปลี่ยนหมุนเวียนภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
ชาวจังหวัดตรังนำอาหารเครื่องดื่มเลี้ยงประชาชนฟรี
โดยเฉพาะขนมจีนก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเจน้ำเก๊กหวยน้ำใบบัวบกและน้ำกระเจี๊ยบ
นายนำโชคเศรษฐพงศ์นำผัดไทยไปแจกบนฟุตบาทตลอดทั้งวัน
โดยใช้เส้นผัดไทยประมาณ สิบห้า กิโลกรัม ผัดได้ สี่ร้อย ห่อ
เริ่มผัดตั้งแต่เก้านาฬิกามีประชาชนเข้าแถวรอกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ส่วนที่ตลาดเทศบาลตำบลท่ายางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประชาชนหลากหลายอาชีพร่วมใจกันทำข้าวกล่องและแจกน้ำดื่มฟรี
ให้กับผู้ที่ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดทั้งวัน
เช่นเดียวกับนายนรงศักดิ์อานนท์อายุ ห้าสิบห้า ปี ได้ตัดผมฟรีให้ประชาชน
มีผู้สนใจไปใช้บริการจำนวนมาก
นอกจากนี้รถตู้ประจำทางสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงให้บริการฟรีสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางตลอดทั้งวัน
กรยาสุขสำราญอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านเสริมสวยจังหวัดนราธิวาส
ทำผมให้กับประชาชนที่จะไปร่วมวางดอกไม้จันทร์ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพฟรี
เพื่อให้การแต่งกายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีข้าราชการสังกัดต่างๆ ทยอยทำผมกันอย่างต่อเนื่อง
นางกรยาบอกว่าตั้งใจบริการตกแต่งทรงผมให้เจ้าหน้าที่โดยไม่คิดค่าบริการ
ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีตอบแทนพระคุณในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งพระองค์ได้อุทิศพระวรกายทำงานอย่างหนักเพื่อความสุขและประโยชน์ของคนไทย
มาอย่างยาวนานตลอดช่วงระยะเวลาครองราชเจ็ดสิบปี
ที่เห็นนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้านะครับ
หลายจังหวัดจิตอาสาเฉพาะกิจ

ไม่ว่าจะเป็นนำอาหารไปแจกจ่าย
หรือว่าน้ำดื่มเครื่องดื่มรวมไปถึงยาด้วย

เพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มา
ขอบคุณจิตอาสาเฉพาะกิจเยอะมากเลยทีเดียว
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้สัญญาณพร้อมแล้วนะครับ

จุดที่ดิฉันอยู่ในขณะนี้นะคะคือบริเวณ
ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารบรรจุณวัดบวรนิเวศวิหารผ่านนะคะ
ทำให้ประชาชนจับจองพื้นที่เพื่อรอร่วมพระราชพิธีตลอดเส้นทางค่ะ
ตั้งแต่แยกคอกวัวไปจนถึงโรงเรียนสตรีวิทยา
เพื่อรอร่วมพระราชพิธีอันเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
จากที่จะยาตราจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
มายังวัดบวรนิเวศวิหาร
โดยจะผ่านถนนราชดำเนินกลางและถนนพระสุเมน
ก่อนจะเข้าสู่วัดบวรนิเวศวิหาร
นางสาวเดือนเพ็ญปฐุมาพิบาลชาวกรุงเทพมหานคร
เดินทางมากับลูกสาวเพื่อน้อมแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เคยมีโอกาสได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และยังจดจำสายพระเนธของพระองค์
ทรงมองประสบกรณิกรชาวไทยด้วยความรักและห่วงใยได้เป็นอย่างดี
ดังนั้นหลังจากนี้ก็จะน้อมนำคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติค่ะ
พอท่านเสด็จมาพี่ก็ไม่รู้อะทำไม
ส่วนครอบครัวจูนรัฐเดินทางมาจากบ่อนไก่กรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มีต่อปวงชนชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีของการครองสิริราชสมบัติ
ค่ะ ก็เสียใจนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำใจ
เพราะว่าก็เหมือนกับแบบว่าผ่านไปแล้วก็
เราก็อยู่ในใจเราอะค่ะอยู่ในใจเราก็จะอยู่ในใจเราตลอดเหมือนกัน
ก็ขอให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยค่ะ
ขอให้คือค่ะขออย่าให้ห่วงประชาชนเลย
ประชาชนก็จะดูแลทำดีเหมือนเดิมค่ะ

ขอให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะคือบรรยากาศของถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ทำการเคลียร์รถและปิดถนนห้ามรถเข้าทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพระราชพิธีอันเชิญพระบรมราชสรีรางคาร
ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
ยังสามารถที่จะมาจับจองพื้นที่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง
จุดด้านหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาไปถึงศึกษาพันธ์พาณิชย์ได้นะคะ
เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ยังสามารถรองรับประชาชนได้อีกจำนวนมากค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์ด้วยนะครับ ใช่แล้วค่ะ
ยังคงมีประชาชนไปจับจองพื้นที่
เพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
อันเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
ถึงแม้ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
เพราะทุกคนตั้งใจมากราบถวายบังคมอย่างใกล้ชิด
ผ่านริ้วขบวนติดตามได้กับคุณอารยาโพจาค่ะ
ขณะที่ประชาชนในตอนนี้จับจองพื้นที่เต็มเกือบทุกพื้นที่แล้ว
เพื่อที่จะรอชมริ้วขบวนค่ะ

ได้จัดเตรียมสถานที่พร้อมแล้ว
สำหรับการประกอบพระราชพิธีภายในพระอุโบสถค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้นำดอกไม้ดาวเรือง
ดอกไม้ต่างนั้นมาประดับตกแต่ง

ได้จัดเตรียมสถานที่เก้าอี้เต็นต์พักคอย
สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีค่ะ

รวมถึงยังได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดภายในวัดค่ะ
และทางวัดเองยังได้จัดจอโทรทัศน์
ถ่ายทอดพิธีเพื่อให้ประชาชนนั้น
ได้เห็นพิธีจากทางด้านในพระอุโบสถด้วยค่ะ
ทยอยเดินทางมาที่วัดกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ

วัดเต็มเกือบทุกพื้นที่แล้วค่ะขณะที่วัดราชบพิษนั้นนะคะ
ได้จัดพิมพ์หนังสือราชสรีรานุสรณีค่ะเพื่อที่จะแจกจ่ายเป็นของชำรวยให้กับประชาชน
ที่มาร่วมในพิธีพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารนะคะ
เพื่อเป็นวิทยาธารแก่ประชาชนจำนวนหนึ่งหมื่นเล่มค่ะและยังได้มอบหนังสือดังกล่าวนั้นนะคะ
ให้กับสำนักพระราชวังนะคะและสำนักนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเล่มค่ะสำหรับที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็วางกำลังอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยได้ชี้แจงกับประชาชนนะคะถึงการนั่งทำความเคารพ
และการนั่งดูริ้วขบวนด้วยนะคะนอกจากนี้ในหนังสือที่จะแจกนั้นนะคะ
ก็จะมีการประมวลภาพและรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัดราชบพิษค่ะ
บรรจุพระบรมราชสรีรังคารพระมหากษัตริย์รวมถึงพระอัฐิ
พระราชสรีรังคารพระสรีรางคารและพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์
สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระสังฆราชที่บรรจุอยู่ในพระพุทธบันลัง
พระประธานในพระอุโบสถในพระปรางรวมถึงในพระพุทธรูปหล่อโลหะ
ที่บริเวณสุสานหลวงด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะในหนังสือยังได้เขียนถึงพระสรีรางคารของสมเด็จพระนางเจ้า
สุนันทากุมารีรัฐบรมราชเทวีพระราชสรีรังคารสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร
อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
รวมถึงพระสรีรังคารของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
และในขณะเดียวกันค่ะพระบรมราชสรีรางคารของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรม
ก็จะประดิษฐานอยู่ภายใต้ฐานทุกชีหินอ่อนซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธอังคีรสค่ะ
พระประธานในพระอุโบสถด้วยนะคะทางนี้ใต้ฐานนั้นยังได้บรรจุพระบรมอัฐิของราชการที่สอง
ถึงรัชกาลที่ห้ารวมถึงพระพระราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ
วัดราชบพิษนั้นยังเป็นที่เก็บพระอัฐิเก็บอัฐิของ รวมถึงอังคารนะคะ
ของเจ้านายโดยเฉพาะในสายราชการที่ห้าตั้งแต่ราชสกุลมหิดลราชสกุลยุคล
ราชสกุลอาภากร ราชสกุลกิติยากรด้วยค่ะ ขณะที่ทางวัดราชบพิตรนะคะ
ได้ชี้แจงบริเวณพื้นที่ชั้นในของวัดนะคะว่าในขณะนี้ไม่สามารถที่จะรองรับประชาชนได้แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่พระราชพิธีนั้นมีค่อนข้างจำกัดค่ะ
ขอความร่วมมือประชาชนที่จะเข้าร่วมพระราชพิธีรวมถึงรอชมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศอันเชิญพระบรมราชสรีรางคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนั้นให้อยู่บริเวณด้านนอกนะคะ
ซึ่งก็ได้เตรียมรองรับพื้นที่เอาไว้ทั้งถนนเฟื่องนครถนนราชบพิษ
ถนนแยกช้างโรงศรีด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะทางวัดยังได้เตรียมน้ำ
อาหารไว้ถึงสามพันชุดเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณในวัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารนั้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายมาจนถึงขณะนี้นะคะประชาชนก็นั่งกันเต็มทุกพื้นที่ค่ะ
แล้วก็ขอให้ประชาชนที่นั่งอยู่ด้านหน้าถนนราชบพิษนั้นนั่งอยู่ในความสงบนะคะ
และขอให้อยู่ให้นิ่งค่ะเพื่อที่จะไม่ใช้กล้องด้วยนะคะ
จากว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางขบวนม้าเพราะเกรงว่าม้าจะตื่นด้วยค่ะ
ในส่วนด้านในสำหรับที่ที่จัดเตรียมเอาไว้นะคะก็เป็นประชาชนที่ลงทะเบียนกับทางวัด
แล้วแม่เป็นเด็กน้อยแม่ก็คือครอบครัวแม่ยายเพิ่นปลูกฝังมาจั่งซี้ก็คือแม่ก็ คือบอกว่าถืออะครั้งสุดท้ายอะ

วันนี้ยังไงต้องส่ง พระองค์ท่านไม่ร้อนค่ะ

แดดร้อนแต่ในใจในความรู้สึกคือไม่มีอะไรคำว่าร้อน
มีแต่ว่าเย็นแล้วก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ภูมิใจที่ว่า
ได้มาทำหน้าที่ความกระตันยูต่อ
วนที่หกนี้นะคะนำโดยพันโทยิงพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
เป็นผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศ

ในการส่งม้าชื่อวาเคลาด้า

สายพันธุ์โฮสไตเนอร์
วอร์มบัตรสีแซมขาวเพศเมียอายุสิบเอ็ดปี
ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ร่วมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ในการอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคาร

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

ประกอบไปด้วยขบวนกองทหารม้ากิตยศ

กองพันธหารมาที่ยี่สิบเก้ารักษาพระองค์
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล
ดุลยเดชบรมนาศบพิษ ค่ะ

ทางวัดเองก็จะเปิดให้ประชาชนนั้น

ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งพระอุโบสถของวัดราชบพิษนี้นะคะ
ก็จะเปิดเฉพาะวันพระเท่านั้นค่ะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า